หลังจากประกาศว่าตัวเองโสดนะคะ

บอกเลยว่างานหนังรุมเพียบ

หรือจะเป็นล่าสุดเลยที่ลงจอเดือนตุลาคมนี้
นั่นก็คือหนังอีสานอินดี้ท่าแร่ยูไนเต็ดค่ะ
ที่ว่าด้วยเรื่องของนักเตะสู้ชีวิตนะ
โดยเรื่องนี้ค่ะยังได้คุณก้องห้วยไร่มาเสริมทัพความฮาด้วย
บอกเลยว่าเรื่องนี้น่าดูมากเพราะอะไร
มันมีแบบไทยบ้านเข้าถึงง่ายมันน่ารักดี
งานนี้หนุ่มนุ๊กนะคะจะตื่นเต้นขนาดไหนบันเทิงไทยรัฐค่ะ
เจอวันเดินพรมแดงเลยรีบคว้าตัวมาอัปเดตนิดนึงละกันจ้า
นุ๊กจริงแล้วไม่ค่อยที่จะได้มาเดินพรมแดงนานที

เมื่อกี้ถามถามพี่คอสตูมเขาบอกว่าหล่อหรูดูแพง

เมื่อกี้เขารู้สึกเห็นเขาซุบซิบกัน
เขาเบิกเงินจากทางค่ายไปประมาณสามร้อยห้าสิบนี่แหละ

เป็นนักฟุตบอลจริงจะมีพี่ก้องไว้ไล่ด้วย
ฝากแฟนๆหรือ เอฟ ซี นุกธนดลนะครับที่ตามนุกธนดลนะครับ
ก็ฝากด้วยครับภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องที่ที่นุกได้ได้มีโอกาสได้แสดงนะครับผมท่าแร่ยูไนเต็ดนะครับ
ในโรงภาพยนตร์วันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้
เชื่อว่านะคะทั้งแฟนคลับน้องนุ๊กแล้วก็น้องปาย
ไปเชียร์กันเยอะแน่นอนนะคะก็ติดตามได้ในโรงภาพยนตร์จ้า